สระบุรีนะครับทุกผู้ชมครับแม่เหตุการณ์นี้มันก็ดูสับสนอลละหมานหน่อย
ค่ะ ผู้ตายเนี่ยเขาชื่อพิเชษไปนั่งดื่มเหล้าอยู่ที่บ้านของเพื่อนบ้าน
แต่เจ้าของบ้านบอกว่าตอนเขาดื่มเหล้าเนี่ยเขามากับแฟนผมก็ไม่อยู่หรอก
ผมออกไปดื่มเหล้ากับเพื่อนของผมที่อื่นอืม
กลับมาอีกทีอ้าวตายแล้ว แฟนสาวก็หายไปด้วย นี่คือผู้ตายนะฮะ ค่ะ
แต่เท่าที่รู้คือมีคนขี่จักรยานยนต์เนี่ยมาหาเขาที่บ้านของผม
ผมก็ไม่รู้เรื่องแฟนสาวก็หายตัวไปแล้วใครทำร้ายพิเชษจนเสียชีวิต
นี่นะฮะนายพิเชษกุฎถวันอายุสามสิบสามปี
เสียชีวิตในสภาพนอนหงายอยู่ที่ชั้นล่างของบ้านติดกับบันไดในบ้านหลังหนึ่ง
อยู่ในซอยหนองสะดาวสองทับสี่ที่ตะบนบ้านครัวอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านสองชั้นนะครับนี่สพบ้านหมอมาตรวจสอบฮะนี่ฮะ
พิเชษเสียชีวิตอยู่ตรงนี้นะครับ คือลักษณะคือที่ใบหน้าเนี่ยมีบาดแผลแบบหน้าผาก
เหมือนกับถูกทุบถูกตียุบไปเลยอะ นี่นะครับไม่มีร่องรอยการต่อสู้ทำร้ายร่างกาย
หรือว่ารื้อค้นทรัพย์สินอะไรอย่างอื่นในบ้านนะฮะเจ้าของบ้านชื่อจีราวัตร
คู่พัฒน์อายุสี่สิบเจ็ดบอกกับตำรวจว่าพิเชษผู้ตายเนี่ยบ้านอยู่ห่าง
นี่คือจีราวัตรนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาก่อน
เกิดเหตุเนี่ยจิลาวัตรเจ้าของบ้านบอกว่าพิเชษเนี่ยเข้ามากับ
แฟนนะมาดื่มเหล้ากะจะจะมาดื่มเหล้ากับเขาที่บ้านแต่เขาเนี่ย
ขอตัวออกไปดื่มเหล้ากับเพื่อนที่อื่นพิเชษกับแฟนสาวเขาเขา
ก็นั่งดื่มเหล้ากันอยู่ในบ้าน จังหวะที่จีราวัตรเขาบอกว่าเขา
ขี่จักรยานยนต์ออกไปเพื่อจะไปหาเพื่อนเนี่ยเห็นผู้ชายสองคน
ขี่จักรยานยนต์เข้ามาแล้วถามหาว่าเอ๊ะพิเชษเห็นพิเชษไหมจีราวัตร
ผมก็บอกว่าเอาอยู่ที่บ้านผม แล้วเขาก็ขี่จักรยานยนต์ไปหาเพื่อน
ของเขาตามปกติกลับมาถึงบ้านห้าทุ่มเอ้าพิเชษนอนตายอยู่ในบ้าน
ส่วนแฟนสาวของพิเชษหาไม่เจอฮะหายไปไหนก็ไม่รู้
มาแบบเที่ยวบางทีมากินเหล้า อ่าแล้วบางทีก็ทำเขาตั้งเขาทำความสะอาดบ้าน

หมายถึงว่าแม่เขาว่าเออก็อยู่เป็นเพื่อนกันหน่อยเพราะแม่ผม คนเกิดเหตุเนี่ยคนก่อเหตุเนี่ยเรารู้จักไหม
ผมไม่รู้จักครับเพราะว่าเพื่อนเขา ผมก็ไม่มันเด็กรุ่นน้องผมเยอะไง เพราะเขาก็เด็กน้อง

พูดถึงก็จะกินเหล้าไปถึงว่าคนตายอะก็จะมานั่งกินเหล้า
นี่จีรวัตรเขาบอกเขาก็ออกไปดื่มเหล้ากับเพื่อนที่อื่น
กลับมาก็เจอศพเลยนี่เสียงก็ยังแม่ลิ้นยังพันอยู่เหมือนกันนะ
นี่ฮะสภาพที่บ้านนะครับทุกผู้ชมครับ
ส่วนสพบ้านหมอเนี่ยก็เอาศพของนายพิเชษกุธวันเนี่ย
ส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลก่อนนะครับวันนี้เราตาม
ความคืบหน้าเหตุการณ์นี้ให้นะครับทุกผู้ชมครับเราลงพื้นที่
ไปเนี่ยพบว่า บ้านของนายพิเชษผู้ตาย อยู่ห่างจากบ้านหลังเกิด
เหตุที่มาพบศพเขาเนี่ยสองร้อยเมตรเราได้คุยกับลูกพี่ลูกน้อง
ของพิเชษนะครับเขาบอกว่าเขาสงสัยเพื่อนของพิเชษนั่นแหละ
เพราะว่าทรัพย์สินในตัวไม่มีอะไรหายเลยนะ ไม่ไม่ใช่การฆ่าชิง
ทรัพย์แน่นอน หรือจะแฟนสาวหรือเปล่าเพราะแฟนสาวของเขาที่
หายตัวไปก็เพิ่งคบหากันได้สองเดือน ถ้าไม่มีพิรุธอะไรเนี่ย

คือเขาก็ไปนั่งเล่นไปนอนเล่นเพราะว่าเขารู้จักกับเจ้าของบ้าน
เลี้ยงไก่เลี้ยงไก่ชนไหมมีไก่ชนเยอะเลย อันนี้อันนี้หนูก็ไม่ทราบเพราะหนู
ไม่ค่อยไปยุ่งบ้านนั้นอยู่แล้วไปทุกวันเลยอยู่นั่นใช่ค่ะไป
ทุกวันอยู่นั่นทุกวัน นานนานทีจะกลับมาบ้านนี้คือมาเปลี่ยนเสื้อ
เขาเคยทะเลาะกับเพื่อนอะไรไหมเคยรู้ไหมเคยมีปัญหาอะไรกันไหม ก็หนูเห็นมีแต่
คุยโทรศัพท์กับเพื่อนหนูก็ไม่เคยเห็นทะเลาะอะไรกันเขาเป็น
คนไม่ค่อยไม่ค่อยจะทะเลาะกับใครด้วยตามหลักความเป็นจริงแล้ว
ไม่ค่อยสงสัยเจ้าของบ้านเพราะเขาเป็นคนไม่ค่อยอยู่บ้าน
อยู่แล้วพี่หนูจะเป็นคนเฝ้าบ้านให้ตลอดอยู่แล้วเพราะว่าเขา
ตาย ไม่มีค่ะเพราะไม่ค่อยมีทรัพย์สินอะไร กระเป๋าเงินเงินมีเงินไหม ไม่

เพราะว่ามีบัตรเอทีเอ็มก็ไม่ได้หายไม่มีอะไรหาย

ท่านผู้ชมฮะเจ้าของบ้านเขากลับมาเจอศพตอนห้าทุ่มนะฮะ
ผู้สื่อข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
ในซอยหนองสะดาวที่บ้านหมอสระบุรีนี่ฮะ
เกือบเกือบหนึ่งทุ่มสิบแปดนาฬิกาสี่สิบสามนาที
นี่คือเพื่อนของพิเชษนะฮะที่อยู่ในวงเล่าด้วยกันนะฮะ
เขาขี่จักรยานยนต์สีเหลืองดำออกมาจากซอยบ้านหลังเกิดเหตุ

แล้วไปเลี้ยวขวาตรงสามแยกแล้วขี่ย้อนสอนขึ้นไป
ความจริงแล้วตรงนี้เขาเป็นเส้นทางเดินรถทางเดียว
แล้วก็มีข้อมูลว่าหลังจากกล้องมุมนี้ที่บันทึกเอาไว้ได้เนี่ย
กล้องอีกตัวหนึ่งจะเห็นผู้ชายอีกคนนึงซึ่งเป็นเพื่อนผู้ตายเหมือนกัน
ปกติเขาจะมากินเหล้าด้วยกันนะแล้วมักจะมากินกันที่บ้านของเพื่อนบ้าน
ของพิเชษอะนะฮะ จะเห็นผู้ชายคนหนึ่ง ขี่จักรยานยนต์สีแดงตามหลังไป
นี่นะฮะ ช่วงใกล้ทุ่มแต่เขาเจอศพตอนห้าทุ่ม ไม่รู้ว่าเกิดเหตุการณ์ขึ้นตอนไหนนะ
เราตรวจสอบบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยทำให้ทราบว่าคุณจิราวัตรเจ้าของบ้านเนี่ย
วันนี้ตำรวจสพบ้านหมอเชิญไปให้ปากคำนะฮะ เพื่อนบ้านบอกว่าที่ผ่านมา
เจ้าของบ้านหลังเกิดเหตุคุณจิลาวัตร เขาชวนเพื่อนมาสังสรรค์ที่บ้านบ่อย
แต่ก็ไม่เคยเห็นมีเหตุรุนแรงอะไรเกิดขึ้นเพิ่งมามีนี่แหละเหตุการณ์ในครั้งนี้
ช่วงหัวค่ำเมื่อวานได้ยินเสียงคล้ายคนทะเลาะกันแล้วเสียงมันก็เงียบไป
มารู้อีกทีก็คือรถกู้ชีพขับเข้ามาในซอย
มันหอน มันหอนตอน ทุ่มหรือสองทุ่มนี่แหละ

มีแบบว่าได้ยินเสียงคนดื่มกันเสียงดัง

สนิทเลยไม่มีอะไร เหมือนบ้านล้างเลยไม่

ขึ้น เออหรือว่าได้ยินได้ยินเสียงคนนั่งสังสรรค์กันไหม คือไม่มีไม่เห็น ไม่เห็นด้วยซ้ำ
ไปว่าเขาสั่งสรรค์อะไรหรือเปล่าไม่เห็นไม่รู้ คือเราไม่เคยวุ่นวายกับเขาไม่เคยยุ่งเกี่ยวเขาเราก็เลยไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้ ไม่ได้ยินเสียงเลย
ส่วนจักรยานยนต์สองคันในภาพในกล้องวงจรปิด
จะมีคันสีเหลืองดำที่ขี่ออกไปก่อน
ตอนเกือบเกือบทุ่มแล้วก็สีแดงเนี่ยขี่ตามไปอีกทีนึง
ตำรวจวันนี้เชิญตัวคนขี่จักรยานยนต์สีแดงมาสอบปากคำนะฮะค่ะอ่า
เจอคันสีแดงแล้วที่ขี่ตามหลัง
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำร้ายผู้ตายนะไม่ได้ทำร้ายพิเชษ
คนที่ทำร้ายก็คือเพื่อนในวงเล่าที่มากินเหล้าด้วยกันเมื่อคืน
ขี่จักรยานยนต์คันสีเหลืองดำ
คันสีเหลืองดำนี่อยู่ที่ไหน
คันสีแดงเขาบอกเขาไม่ได้ทำหนูแต่หนีกันไปหมดเลยอะค่ะเอาแฟนสาวล่ะ
แฟนสาวนี่เขาชื่อหวานนะฮะแฟนสาวของพิเชษผู้ตาย
วันนี้ตำรวจตามเจอตัวแล้วนะครับมาให้ปากคำเหมือนกัน
เธอบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยเธอเห็นเพื่อนของพิเชษนี่แหละ
ที่ดื่มเหล้าด้วยกันเนี่ยเป็นคนทำร้าย แต่ตอนนั้นเธอแกล้งหลับ แกล้งหลับไปเลย
แล้วก็เห็นว่าเพื่อนของพิเชษที่นั่งดื่มเหล้าด้วยกันมีปากเสียงกันนะ
ลักษณะเหมือนกับเรื่องทวงหนี้กันแล้วก็ลงมือชกต่อยกัน
ก่อนที่เพื่อนผู้ตายสองคนจะรุมทำร้าย แฟนสาวบอกรุมทำร้าย
ต่อยด้วยใช้เท้าด้วยนะเตะเข้าที่ศีรษะด้วย
จนพิเชษเนี่ยล้มลงแล้วก็เสียชีวิตทีเนี้ยพอเพื่อนเขาขี่จักรยานยนต์ออกไปกันแล้ว
เธอบอกเธอตกใจกลัวไม่รู้จะทำยังไงเธอก็เลยหนีกลับบ้านที่ตะมนต์บางขโมด
ในอำเภอบ้านหมอแล้วตำรวจก็เรียกมาให้ปากคำในวันนี้นี่แหละ
นี่นะฮะเพื่อนคนหนึ่งบอกอีกคนทำ แต่แฟนสาวผู้ตายบอกเขารุมกัน อืม ค่ะ
ช่วงเย็นที่ผ่านมาครับพ่อของผู้ตายมาที่สพบ้านหมอนะครับ
มาตามความคืบหน้าทางคดีมาติดต่อเรื่องเอกสารด้วย
แล้วก็บอกว่าเชื่อว่าลูกชายเนี่ยน่าจะถูกทำร้าย
อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติดหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่ก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าลูกเนี่ยมีแฟนนะแฟนที่ชื่อหวาน
ส่วนกลุ่มเพื่อนลูกสองคนที่อยู่ในวงเล่าพ่อก็รู้จักนั่นแหละ

ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงต้องทำร้ายกันถึงขั้นเสียชีวิต

ไม่ไม่ไม่ใช่ลูกสะพ้ายหรือว่าคนที่เคยคบหากันมาก่อน ไม่รู้จักเลย ครับ ไม่รู้

ตอนนี้ตำรวจตั้งสองประเด็นนะครับท่านผู้ชมครับ

คาดว่าทวงหนี้กันแต่ก็เป็นเงินหลักไม่กี่พัน
อีกประเด็นนึงก็คือทะเลาะกันทำร้ายกันจากเรื่องความขัดแย้งส่วนตัว
เตรียมแจ้งข้อหากับผู้ก่อเหตุ
คือร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
ก็จักรยานยนต์สองคันถ้าตามข่าววันนี้ก็เจอแล้วคันหนึ่ง ใช่